ช่วงตลอดตลาด
มามามามาตลาดกันดีกว่าค่ะ

จะพาไปเช็คราคาสินค้ากันจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลย
นี่ค่ะราคาหมูเนื้อแดงวันนี้๑๒๐บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ก็คือห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่า
หล่ำปลีเขียววันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ใบกระเพราค่ะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม